พร้อมปราบสองทีมชั้นนำในทวีป

ดวลแข้งกับทีมชาติเติร์กเมนิสถาน
อังคารที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม

มันพร้อมกันทั่วประเทศ